เอาไปดูเรื่องแรกกันหน่อยนะคะสำหรับกรณีการวิ่งของพี่ตูน
ค่ะ ถือว่าได้รับความสนใจอีกแล้ว แล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ใช้กับภาคอีสานนะคะ
โดยเป็นระยะทางจากจังหวัดน้องคายถึงอุดรธานีบรรยากาศค่อนข้างคึกคักเลย
เพราะว่านอกจากตูนบอดี้สแลมแล้วก็ยังคงมีดารานักแสดงศิลปินจิตอาสาที่เขามาร่วมวิ่งกันด้วยนะคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามของเก้าคนละเก้าแล้วระดมเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อจะใช้กับ แปด โรงพยาบาลในชุมชนเล็กๆนะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กนั่นเอง
บรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกับ

ตอนนี้แจ๊กกะลีนอยู่ที่จุดปั๊มน้ำมันนะคะระหว่างทางจากจังหวัดอุดรธานีไปจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ซึ่งถ้านับเวลานี้แล้วนะคะทีมงานเก้าคนละเก้า
และพี่ตูนก็วิ่งไปแล้วทั้งหมดแปดเซตจากสิบเซตค่ะ
คิดรวมแล้วนะคะก็หนึ่งร้อยหนึ่งกิโลค่ะ

แล้วก็จะสิ้นสุดที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีในเวลาหนึ่งทุ่มค่ะ
โดยตลอดทั้งวันนี้นะคะก็มีศิลปินดาราเนี่ยแหละค่ะ

ทั้งคุณโดมปกรณ์ลำพุทธจุ๋ยนะคะดาวตลกตุ๊กกี้สามชาติ
เต๋อฉันทวิทย์แบงค์ทิติแล้วก็ทีมนักแสดงวัยรุ่นจากค่ายนาดาวค่ะ
ซึ่งพี่ตูนก็จะสลับสับเปลี่ยนดารามารับสายสะพายในแต่ละจุดนะคะ
เพื่อวิ่งนำทีมประมาณห้าสิบคนค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งสองฝั่งนะคะก็จะมีประชาชนมาให้การต้อนรับนะคะ
ทั้งบริจาคมอบของน้ำดื่มเย็นค่ะ
รวมไปถึงไฮไลท์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะ

มาที่หนองประจักษ์เพื่อมอบเงินกว่าหนึ่งล้านบาทให้กับพี่ตูน

และแม้ตอนนี้จะคล้อยสี่โมงเย็นแล้วแต่แดดที่จังหวัดอุดรธานีก็ยังแรง
พอๆกับจิตศรัทธาของประชาชนแล้วก็เหล่าดาราที่ไม่ย่อท้อ
อย่างนักแสดงหนุ่มแมททินดิวคนนี้ค่ะ
แรกมาถึงก็คือตกใจกับความร้อนแล้วก็แดดที่เจอไปนะ
แต่ว่าพอเจอกำลังใจจากหลายท่านที่อยู่แถวนี้
แล้วก็เจอเห็นหน้าพี่ตูนแล้วแบบว่ารู้สึกว่าพี่ตูนสู้เราก็ต้องสู้ด้วยฮะ
เราแค่เป็นแค่ส่วนเล็กของเขาก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเขา
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกับเราในวันนี้จริงๆ
เราจะเห็นถึงว่าความแตกต่างระหว่างคนที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบว่าเป็นเมือง
อำเภอเมืองแล้วก็ที่อยู่แบบว่าอยู่ไกลที่มันไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย
สิ่งที่เขาขาดมันมีมากมายเพราะฉะนั้น ผมแล้วก็ดาราทุกท่านที่มามาช่วยพี่ตูนนะครับ
มาเป็นกำลังใจก็ก็ขอบคุณจากใจจริงฮะแล้วเราก็อยากจะทำให้มันมันดีที่สุดครับ
และนี่ค่ะคือบรรยากาศล่าสุดนะคะโอ้โหประชาชนยังคับข้างกันอีกเช่นเคยค่ะ
ยังให้กำลังใจพี่ตูนกันได้นะคะและอีกสองเซต สิบเก้าจุดสี่ กิโลนะคะ
แล้วก็ติดตามร่วมบริจาคกันผ่านเพจเก้ากันได้ค่ะ
นาวีกลั่นเทศ ถ่ายภาพแจ๊กกะรีนไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ

เออไม่ได้วิ่งไงรอรายงานเป็นพักๆไปถ้าเกิดว่าวิ่งหน้าคงไม่ใส่ขนาดนี้
จกตัววิ่งแต่ว่าต้องนับถือใจจริงนะทั้งศิลปินดารานักแสดงทุกคน
รวมถึงทุกคนเลยที่ไปร่วมวิ่งกับโครงการนี้ของพี่ตูน

ดูแล้วไม่มีวี่แววของแดดล่มลมตกหรือจะมีฝนเลยนะ
มีแต่เป็นลมอย่างเดียวเลยนะคะ